เพาะเรื่องของลูกครึ่งไทยนะครับที่มีโอกาสไปเซ็นสัญญาในเมืองนอก
แล้วก็เคสสำคัญกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเมื่อพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมเนี่ยครับ
ก็ได้มีการพูดถึงอนาคตของอากิระนิชิโนจะพูดคุยผ่าน video conference
หลังจากที่นิชิโนเดินทางมาถึงประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมถึงอนาคตทีมชาติไทย
การคุมทีมต่างรวมถึงโปรไฟล์โค้ชต่างชาตินะครับ
พลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมก็เปิดเผยว่า
เรื่องการคุยสัญญากับนิชิโนก็จะคุยทันทีครับ
เมื่อเดินทางกลับมาถึงไทยผ่านการประชุม video conference

ไม่มีการพูดคุยกันตามนโยบายของสมาคมเลยนะครับ
ก็เลยอยากพูดคุยกับนิชิโนหลังจากผลงานไม่เป็นไปตามเป้า
ไม่สามารถพาทีมผ่านเข้าสู่บอลโลก
รอบคันเลือกโซนเอเชียในรอบสิบสองทีมได้
ก็ต้องรับทราบจุดบกพร่องรวมทั้งนำเหตุผลในมุมมองของโค้ช
นำเสนอต่อแฟนบอลแล้วก็สื่อมวลชนด้วย
ส่วนกระแสข่าวที่มีกุญสือชาวเกาหลีใต้ถึงสามคน
สนใจอยากจะเข้ามาคุมทีมชาติ
นายพาทิตสุภพงศ์เลขาธิการสมาคมยืนยันว่า

เพราะว่าหากสมาคมรับโปรไฟล์มา

พร้อมเผยว่าทางสมาคมมีการวางแผนไว้หมดแล้วครับ
อีกหนึ่งนักเตะไทยในลีกของยุโรปล่าสุด

กับจนทานเข็มดีลูกครึ่งไทยเดนมาร์
เป็นที่เรียบร้อยครับจะสวมเสื้อหมายเลขสิบเจ็ด

แล้วก็เริ่มจะปรากฏตัวตามลีกใหญ่

แต่ว่ามีส่วนสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตร
เล่นได้ทั้งแบ็คขวาแล้วก็เซ็นเตอร์ฮาร์ฟ